ผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ตำรวจต่อชดเนี่ยใช้ปืนยิงเพื่อนตำรวจจนเสียชีวิต
ค่ะ ขณะที่ก่อเหตุไปแล้วเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปควบคุมตัว
ไม่ยอมมอบตัวนะครับจนต้องยิงสกัดเพื่อเข้าจับกลุ่มตัวครับ

นี่เป็นช่วงวินาทีที่ตำรวจนะฮะพร้อมกับอาวุธครบมือนำกำลังปิดล้อมและเข้าจับกลุ่มตัว
ดาบตำรวจชูชาติขวกเขียวอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
นี่เป็นพื้นที่บ้านพักของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
สองซอยศรีจันทร์สามสิบเก้าที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก่อนที่จะมาเข้าจับกลุ่มตัวตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่สามสิบนาทีได้
แต่ดาบชูชาติไม่ยอมมอบตัวนะฮะ ชุดจับกลุ่มก็เลยตัดสินใจยิงใส่เขาที่ขาซ้ายนะฮะ
แล้วเข้าไปควบคุมตัวไว้ได้ หลังจากนั้นก็คุมตัวไปโรงพยาบาลขอนแก่นไปรักษาอาการก่อน
เรื่องคดีเดี๋ยวก็ต้องถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอน นี่นะครับ
ก่อนหน้านี้เหตุการณ์มันเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ดาบตำรวจชูชาติเช้าวันนี้เดินสะพายกระเป๋า ออกมาจากบ้านพัก ในพื้นที่บ้านพักของตชดที่สองนะฮะ ที่ซอยศรีจันทร์สามสิบเก้า
จากนั้นเนี่ยก็เอาปืนมายิงใส่เพื่อนตำรวจของตัวเองแล้วเป็นเพื่อนตัวเองนี่แหละ
ชื่อดาบตำรวจพิชิตแสนขันอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นผบหมู่งานอำนวยการ
กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ซึ่งตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ในป้อมยาม
ตอนที่ยังสวมเครื่องแบบอยู่เลยนะครับจนเสียชีวิตนะฮะอยู่คาป้อมยามของตำรวจตรงนี้เลยนะครับ
ขณะนั้นกำลังนั่งกินข้าวเช้าอยู่นะ มือซ้ายเนี่ยยังกำปั้นข้าวเหนียวอยู่เลยนะฮะ ค่ะ
จากนั้นดาบชูชาติเนี่ยก็เดินไปที่สวนหย่อมนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาปิดล้อมเพื่อจะจับกลุ่ม
ตัวแต่ไม่ยอมนะฮะไม่ยอมมอบตัวเลยถูกยิงเข้าที่ขาและ
ก็ควบคุมตัวไป ส่วนเมื่อสักครู่นี้ คือสภาพศพของดาบ

จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าถูกยิงเข้าไปหลายนัดนะครับ
กระสุนเข้าไหล่ซ้ายหนึ่งนัดฝังในนะฮะไหล่ซ้ายไหล่ขวา
อีกหนึ่งนัดกระสุนฝังในเหมือนกันที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนนี่ทะลุออกไปเลยนะครับแล้วที่ขาซ้ายอีกหนึ่งนัด
กระสุนทะลุเหมือนกันนี่ฮะศพก็ถูกส่งไปชนะสูตรตาม
ขั้นตอนอย่างละเอียดก่อนนะครับในป้อมยามที่เกิดเหตุยัง
มีเสื้อของดาบตำรวจพิชิตวางอยู่แล้วก็มีกองเลือดอยู่
ด้วยนะครับมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หลายปลอก
เศษกระจกก็แตกกระจัดกระจาย ร่องรอยของกระสุนปืนที่ทะลุ
ผ่านผ่านกระจกไปก็มีนะครับ คือทางชุดสืบสวนชุดพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่มาก็ต้องเดินสแกนหาปลอกกระสุนที่สวนหย่อม
ด้วยเป็นจุดที่ดาบตำรวจชูชาติคนก่อเหตุเนี่ยถูกยิง ตอนที่
เข้าจับกลุ่มตัว วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ ได้เจอกับคนงานก่อสร้างที่
เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเช้าวันนี้ก่อนเกิดเหตุตัวเขา
เนี่ยกำลังยืนอุ้มลูกเดินเล่นอยู่ที่ด้านหน้าของอาคารหน่วย
เคลื่อนที่เร็วห่างจากป้อมยามห้าสิบเมตรเห็นดาบตำรวจพิชิตผู้
ตายเดินลงมาจากรถแล้วเอาข้าวเนี่ยไปนั่งกินกับเพื่อนอีก
คนหนึ่งในป้อมยาม จากนั้นไม่นานดาบตำรวจชูชาติเดินถือ
ปืนยาวแล้วก็ปืนสั้นด้วย เดินผ่านหน้าคนที่เขาเห็นเหตุ ค่ะ
การที่เขาอุ้มลูกอยู่เข้าไปที่ป้อมยาม อีกไม่นานฮะคนใน
ป้อมยามเนี่ยพากันกระโดดหนีออกมาแต่ดาบตำรวจพิชิตยังอยู่
ข้างในยังไม่ได้ออกมาแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ก่อนจะได้ยินเสียงดาบตำรวจพิชิตพูดขึ้นมาว่าอย่ายิง แล้ว
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดหลังสิ้นเสียงปืนดาบตำรวจ
ชูชาติก็เดินออกมาจากป้อม เดินผ่านหน้าคนที่เขาเห็นเหตุ
การที่เขาอุ้มลูกอยู่ไปเลยนะฮะไปทางสวนหย่อม คือคน
ที่เห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหตอนที่เห็นเนี่ยอยากจะวิ่งหนี
สินะ อันนี้ก็อุ้มลูกอยู่เพิ่นก็เลยยิงเสร็จแล้วเพิ่นก็เดินผ่านหน้าไปแบบซอกแบบเดินออกไปบ่ได้จังซี่แม่จ้ะ
บ่จ้ะบ่บ่คือไปก็คือเพิ่นจัดการกันเลยเพราะว่าไปกับตนคนนั้นอะลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็กินข้าวจ้ะ
ส่วนเพื่อนตำรวจที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าทั้งคู่นะฮะคือคนก่อเหตุกับผู้ตายเป็นเพื่อนกันนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้ายังเห็นทั้งคู่นั่งกินกาแฟอยู่ด้วยกันที่ป้อมยามก็พูดคุยกันปกติดี
แล้วจังหวะนั้นเขาก็เดินเข้าบ้านไปเป็นบ้านพักของตชดด้วยฮะแถวนี้แต่มีป้อมยามตรงนี้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ย จังหวะที่เดินเข้าบ้านไปได้ยินเสียงปืนหลายนัดนะฮะ พอมาดูกันเนี่ยก็เห็นว่าดาบตำรวจชูชาติหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย
เดินไปเดินมาเดินวนอยู่แถวป้อมยามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ที่เป็นพยาบาลก็พยายามเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจ ดาบตำรวจพิชิตที่ถูกยิงนะฮะแต่ก็ ไม่กล้าเข้าไปนะฮะพยายามจะเข้าไปนะครับ
เพราะว่าดาบตำรวจชูชาติที่เดินออกจากป้อมยามไปเนี่ยอยู่แถวสวนหย่อมไม่ไกลมากนักนะเขาก็ไม่กล้าเข้าไปกันตอนนั้นนะครับ ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุก่อน
พอได้ตัวดาบตำรวจชูชาติคนก่อเหตุแล้วจะไปช่วยดาบตำรวจพิชิตก็ไม่ทันการแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนั้นมันพยายามที่จะยิงคนอื่น

ทางผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองพลตรีกิติศักดิ์ปลาทองบอกว่า
คนก่อเหตุและคนตายเป็นเพื่อนกันนะครับ
ปัจจุบันทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยตู้ยามในชุมชนบ้านพักต่อชดภาคสอง
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
แต่จากข้อมูลของเพื่อนตำรวจเนี่ยบอกว่าน่าจะมาจากการที่ดาบตำรวจชูชาติโกรธ
โทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยหายไป
แล้วก็ไปคิดว่าเพื่อนเนี่ยก็คือดาบตำรวจพิชิตเนี่ยเป็นคนขโมยไป ค่ะ
ก็เก็บความเครียดเอาไว้แล้วก็มาก่อเหตุในวันนี้
ช่วงเย็นวันนี้ทางญาติยาดของดาบตำรวจพิชิต
ทั้งคุณแม่แล้วก็ภรรยาเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับผู้บังคับการตำรวจภูทรตำรวจตะเวนชายแดนภาคสองนะครับ
คุณแม่ก็ไปที่ป้อมยามด้วยนะครับ
คือไปถึงจุดเกิดเหตุคุณแม่ก็ร้องไห้
เพราะทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทางคุณแม่แล้วก็ภรรยาของดาบพิชิตบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ว่าดาบตำรวจพิชิตไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานนะครับ
แล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องการทำงานให้ฟังนะครับว่ามีปัญหาอะไร
ก่อนหน้านี้ทางภรรยาบอกว่าปกติสามีเนี่ยจะโทรหาเธอตลอด
แต่เช้าวันนี้สามีไม่ได้โทรมานะแล้ว
ตัวเธอเองก็ไปข้างนอกด้วยนะครับก็เลยไม่ได้คุยกันถ้าเมื่อเช้าสามีโทรมาหาตามปกติเนี่ย
เชื่อว่าสามีอาจจะไม่ตาย เพราะเวลาที่โทรคุยกันเนี่ย ค่ะ
เวลาเขาเข้าเวรที่ป้อมยามแต่โทรคุยกันเนี่ยเขาจะออกไปคุยนอกป้อม
คือถ้าโทรคุยกันอาจจะเดินไปข้างนอกแล้วก็ดาบชูชาติคนก่อเหตุมาก็อาจจะไม่เจอก็ได้
ขณะเดียวกันนะครับครั้งล่าสุดที่ได้คุยกันก็คือเมื่อวานนี้สามีโทรมาบอกว่า
เดี๋ยวจะไปรับลูกชายโทรมาบอกลูกชายนะฮะว่าจะมารับเพราะเป็นวันพ่อนะ
วันนี้จะพาลูกไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองขอให้ออกเวรก่อน
ภรรยาบอกว่ารับไม่ได้นะครับอยากรู้สาเหตุว่าคนก่อเหตุมายิงสามีเธอทำไม
ขณะที่แม่บอกว่าเรื่องนี้ยังไงก็ไม่ให้อภัยนะครับ
อยากให้ดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ก็ตาม
ทำไม ถ้ามันจะขอโทษเราก็ไม่รับคำขอโทษ
ไม่ไม่แม่ไม่รับ แม่รับไม่ได้โหดร้ายเกินไป
ทำงานด้วยกันแท้ทำไมต้องทำอย่างนี้
ทางผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองยืนยันกับแม่และภรรยาของดาบตำรวจพิชิตที่เสียชีวิต
ว่าจะให้ความเป็นธรรมทางด้านคดีอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วจะช่วยเหลือดูแลเรื่องของสวัสดิการให้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าถือว่าเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่

ร่างของดาบตำรวจพิชิตวันนี้ยังอยู่ในระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่นะครับ
ก็เป็นการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดตามขั้นตอน
วันพรุ่งนี้คาดว่าจะสามารถรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาได้
จะทำพิธีรดน้ำศพที่วัดป่าเทพนิมิตร
หลังจากนั้นจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดต่อไปนะครับ
ส่วนดาบตำรวจชูชาติเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นอาวุธปืนประจำตัวของผู้ก่อเหตุนะฮะ ค่ะ

อาวุธประจำตัวปืนประจำกายควรจะเอาไว้ใช้ระงับเหตุป้องกันเหตุ
แต่เอามายิงกันเองเพื่อนร่วมงานแบบนี้นะคะเขากำลังกินข้าวอะ

แล้วดูอาวุธสิอาวุธหนักทั้งนั้นอาวุธสงคราม